คุณผู้ชมครับการเต้นบาสโลปนะฮะ
เป็นการเต้นที่มีจังหวะที่เป็นเฉพาะตัวแล้วก็มีความสนุกสนาน
ใครจะคิดว่าการแข่งขันเต้นบาร์สโลป จะเกิดเหตุการณ์เศร้า ขึ้นกลางเวทีแห่งนี้ครับ
แตกตื่นกันทั้งงานเลยครับคุณผู้ชมครับ
เป็นเหตุการณ์ไม่คาดฝันเมื่อผู้เข้าประกวดท่านนั้นนะครับ
ผู้หญิง อายุหกสิบสองปีท่านเกิดวูบครับนั่นนะฮะ
เมื่อกี้ที่ลูกศรแดงเราชี้ไว้ โอ้โห
วูบครับแล้วก็หน้าขมัมลงไปบนเวทีเต้นบาสโลป
ทำให้เพื่อนในกลุ่มที่กำลังเต้นอยู่นะครับ
รวมถึงกรรมการที่นั่งหน้าเวทีต้องวิ่งไปดูอาการครับ

นางอำภัยอวนศรีครับนายกเทศมนตรีตะบนห้างฉัดแม่ตาลจังหวัดลำปาง

เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาฮะ
ในการแข่งขันเต้นบาสโลประดับระดับตำบล

ผู้หญิงที่ประสบเหตุเป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวด
ชื่อว่านางสาวมาลัยซายล่าหรือว่าป้าไล

จู่ป้าไลวูบล้มหมดสติบนเวทีครับ
หลังจากนั้นทีมแพทย์ที่อยู่ในงานเข้ามาปั๊มหัวใจ
แต่ไม่เป็นผลท่านเสียชีวิตครับ
สำหรับป้ามาลัยสถานะนั้นโสดนะครับ
อยู่ตัวคนเดียวประกอบอาชีพเป็น

อยู่ในตลาดสดพื้นที่อำเภอห้างฉัดนั่นแหละ
ก่อนที่จะมาประกวดนะครับเพื่อนร่วมทีมเนี่ย
สังเกตเห็นว่าป้ามาลัยเนี่ยหน้าซีดนะ นะครับ
ถามว่าทำไมหน้าซี่ล่ะป้ามาลัย
ป้ามาลัยบอกโอ้ช่วงนี้พักผ่อนน้อย
หลังจากนั้นไม่นานนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ขึ้นไปเต้นเต้นได้ประมาณสามนาที
ก็วูบแล้วก็เสียชีวิตดังกล่าว
คุณผู้ชมครับป้ามาลัยนี่อายุหกสิบสองปีนะฮะ

อายุหกสิบห้าเป็นพี่สาวของป้ามาลัย
เล่าบอกว่าโอ๊ยมาลัยนี่นะ

ไม่ค่อยยอมกินยาตามที่หมอสั่ง

ก็ใช้วิธีนี้สลับกินยาแพทย์แผนปัจจุบันกับยาสมุนไพร
ก่อนจะเสียชีวิตน้องสาวเนี่ยปิดร้านหยุดขายของไปสองวัน
เพื่อไปไหว้พระเก้าวัดที่ต่างจังหวัด
เธอยังจำได้เลยว่าน้องสาวเนี่ยซื้อลอตเตอรี่ไว้นะ
ติดไม้ติดมือเอาไว้สามขออภัยเก้าฉบับด้วยกัน
นี่ฮะเนี่ยที่ที่นับไปดูอยู่ในเก้าฉบับด้วยกัน
และตอนนั้นเนี่ยน้องก็ดูปกติดีไม่มีทีท่าว่าจะป่วยนะครับ
แต่มาทราบภายหลังว่าน้องเสียชีวิตจากหัวใจวายเฉียบพลันครับ
วันที่สอง มีอย่างสักอย่างอะแอวตามปกติไหว้ตามปกติแกก็ไปไหว้ เขาก็ไปไหว้เปิ่นต่างคนต่างไหว้เข้าวิหารกันนะมันมีอย่างสักอย่างอะมีอาการสักอย่างอะกินก๋วยเตี๋ยวแกก็กินปกติ ดึงเลยกะอึ้งกันหมดอะมีไหเจียสักคนอะ